ทีนี้คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่โคราช
แม่ค้าที่โคราชบอกว่าทุกอกทุกใจเหลือเกินคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
เพราะอะไรรู้ไหมพอรู้ว่าจะสงกราน

สั่งมาเลยค่ะสามหมื่นกว่าตัว
เอ้าทีนี้พอทางรัฐเองมีการประกาศ
มาตรการในการควบคุมการระบาดแล้วก็ห้ามเล่นน้ำ ครับ
สั่งมาแล้วสามหมื่นกว่าตัวจะขายได้กี่ตัว
ตอนนี้กองอยู่เต็มร้านไปหมดเลยนะคะ
คือแม่ค้าก็กลัวเทศกาลสงครานมันเปลี่ยนไปแล้ว
สถานบันเทิงที่ได้รับผลกระทบอย่างเดียวนะ

อย่างพ่อค้าแม่ขายต่างเหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อสงกรานเสื้อลายดอกแบบนี้
อุปกรณ์เล่นสงกรานเนี่ยโอ้โหบางทีสั่งมาแล้วไงคะ
แล้วทำยังไงมันก็ขายไม่ได้นะคะ
อย่างทุกปีช่วงนี้จะมีคนมาซื้อพวกเสื้อลายดอก
ใส่ไปเล่นน้ำสงกรานบ้างรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่บ้าง
แต่พอโควิดระบาดมันก็ซบเซาเรื่อย
แล้วยิ่งปีนี้ให้งดเล่นน้ำสงกรานอีก
เสื้อที่สั่งมาก็กองอยู่เต็มร้านนะคะ
ไปคุยกับเจ๊ปูเจ้าของร้านน้องบีบี
ที่สาขาซอยตรอกจันทร์ถนนจันทร์
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชศรีมา
แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คือที่สำเพ็งโคราชถนนมิตรภาพนะคะ
ซึ่งเจ๊ปูบอกว่าปกติสั่งเสื้อมาขายได้ทุกปี
ปีนี้ก็เลยสต๊อกเอาไว้สามหมื่นตัว
ตอนนี้ขายได้ไม่ถึงครึ่งเลย
ถึงสงกรานอยู่แล้วมันไม่คึกคักเหมือนปีที่แล้วแล้วมา

เพราะว่าคนมาซื้อน้อยคือยังขายราคาปกติ
ขอแค่ได้ระบายออกไปบ้าง
ได้ทุนคืนมาเนี่ยแค่นี้ก็พอนะคะ

ปกติเราเคยสั่งมาแล้วก็ขายขายได้ทุกปีอะค่ะ
ปีมีปีที่แล้วไม่ได้ขายแล้วปีนี้ของสองหมื่นสามหมื่นตัวค่ะ
ยังไม่ออกเลยออกได้ไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ

เจ๊ปูให้สัมภาษณ์ไปก็ถอนหายใจไปนะ
ช่วงสงกรานปีที่แล้วคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
ประกาศงดเล่นสงกรานไปรอบนึงแล้ว
พอมาปีนี้เนี่ยสั่งมาอีกก็
ก็เป็นยังไงมาเจอประกาศแบบนี้อีกค่ะ
ประกาศงดเล่นเจ๊ปูบอกว่าตอนนี้นะสถานการณ์มันแย่มากเลยอะ
ไม่รู้ว่าสงการปีนี้จะขายเสื้อได้สักกี่ตัวแล้วจะทำยังไงดี
เอาเป็นว่าผมว่ายังใส่กันได้นะคุณนะ
มันจะได้เหมือนแบบว่าคิดถึงบรรยากาศของสงกราน
แม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นน้ำไม่ได้สาดน้ำนะฮะ
แต่ว่าเราก็ใส่ให้มันเป็นสีสันในช่วงสงกรานได้ไหม?
แต่ว่าบางคนคือเขาบอกว่าคือเขาก็ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอ
ที่จะแบบไปซื้ออะไรแบบนี้ไงมันได้รับผลกระทบร้านรวงต่าง
บางทีมันปิดไปถูกเลิกจ้างแบบนี้

แต่ก็ต้องยอมรับฮะ New Normal วิถีใหม่แล้วนะครับ